ที่ขอนแก่นเนี่ยมีคนไปเจอศพชายนิรนามเสียชีวิตอยู่
ลักษณะนี้นะคะคือเปลือยกายนั่งคุกเข่าเสียชีวิตแบบพิษดาร
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเอ๊ะนี่คือชายเร่ร่อนหรือเปล่า
ถูกลวงมาฆ่าหรือเปล่าแล้วก็มาทิ้งศพกลางถนน
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาคิดว่าจากเนื้อตัวจากศพของผู้ตาย
ไม่น่าจะเป็นคนเร่ร่อนเพราะว่าอ้าวเนื้อตัวก็ดูสะอาดนี่

ทีนี้ค่ะต้องตรวจสอบนะคะว่าผู้ตายคือใคร
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็กำลังเร่งสืบหาเบาะแสค่ะ
เพราะว่าไปเจอศพชายนิรนามเมื่อวานนี้
ต้องไปดูว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน
จากข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะ
อายุประมาณห้าสิบปีผมงอกรูปร่างผอม
สูงสักประมาณ๑๕๐เซนติเมตร
ตามเนื้อตัวเนี่ยคือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย

สภาพคือนั่งคุกเข่าแข็งทื้อใบหน้าตะแคงขวา
มือข้างขวาอยู่ใต้ลำตัว
ส่วนลำตัวด้านซ้ายเนี่ยเปื้อนดินที่ไหล่ซ้ายก็มีแผลถลอก
ส่วนที่เท้าทั้งข้างซ้ายและข้างขวามีแผลด้วยนะคะ
เป็นแผลลึกมีเลือดไหลออกจากปาก
ทีนี้ เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐาน
จากสภาพศพแล้วน่าจะเสียชีวิตมาประมาณหกชั่วโมง
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตอยู่กลางถนน
พนังกั้นแม่น้ำชีในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้ตรวจสอบโดยรอบค่ะว่าเอ๊ะเห็นเป็นชายเปลือยกายเสียชีวิตตรงนี้
เสื้อผ้าล่ะเสื้อผ้าเขาอยู่ที่ไหน
พยายามไปตรวจสอบดูบริเวณโดยรอบไม่เจอนะคะ
ทั้งเสื้อผ้าเอ่ยทั้งข้าวของเครื่องใช้หรือว่าบัตรประจำตัวต่าง
ทีนี้มันยากแล้วไงคุณมรดีคุณผู้ชม
ว่าจะตรวจสอบต่อได้ยังไงว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน
ทีนี้เมื่อช่วงเช้าค่ะก่อนจะเจอศพเนี่ย
เป็นผู้ชายเปลือยกายเดินอยู่บนถนนลาดยาง

ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยปรากฏว่าดูจากลักษณะของในรูปโพสต์นี้นะคะ
ชายที่เปลือยกายเนี่ยใกล้เคียงกับศพที่เจอ
ที่มีการโพสต์ภาพภาพนี้ว่าเอ๊ะไปเจอผู้ชายคนนี้เจอที่ไหน
จะได้เป็นเบาะแสไงว่ามันเกี่ยวข้องไหมกับการพบศพชายนิรนามคนนี้
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถาม
ก็เราขอเรียกว่าในพงศ์แล้วกันนะคะคุณผู้ชมอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเขาก็เล่าให้เราฟังค่ะว่าเมื่อวานนี้ตอนสักประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ตัวของในพงศ์เนี่ยนะขับรถขนดินจะไปส่งให้กับลูกค้า
ตอนที่ขับมาตามถนนเนี่ยก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่งเปลือยกาย
เดินอยู่ริมถนนเนื้อตัวเนี่ยสะอาดสะอ้านนะ
เท่าที่มองเหมือนจะเพิ่งถอดเสื้อผ้าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าดูตามเนื้อตามตัวมันไม่ได้เปื้อนเศษดินเศษย่า
มันไม่ได้มอมแมมอะ เท้าก็ไม่ได้เปื้อนเหมือนกับคนเร่ร่อน
แต่ตอนนั้นที่ในพงศ์ขับผ่านมาเห็นไม่รู้หรอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพเอาไว้ถ่ายไว้สองรูป
แล้วก็พยายามที่จะขับแซงช้าอยู่ห่าง
ถามว่าเอ้าทำไมคุณพงษ์ต้องขับช้าแล้วทำไมต้องอยู่ห่างๆบอก
ผมก็กลัวสิผมกลัวว่าผู้ชายคนนี้
พุ่งมากระโดดใส่รถผมเกิดสมมุติว่าเขาเป็นคนสติไม่สมประกอบเนี่ย
ตอนที่ผมขับแซงอะนะผมก็หันไปมองนะ
ผู้ชายคนนั้นดูท่าทีเขา
เท่าที่ผมสังเกตผู้ชายคนนี้
เขาไม่ได้โวยวายเขาไม่ได้พูดอะไรออกมา
คือไม่ได้เดินเพ้อไม่ได้พูดคนเดียว
เขาเนี่ยมุ่งหน้าเดินตรงแบบไม่ได้เหลียวหันมามองเลยค่ะ
ไม่ได้มองรถที่ขับแซงเข้าไป
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพงศ์เอาภาพถ่ายที่ถ่ายเอาไว้สองรูปเนี่ยนะ
ใจเนี่ยแค่จะเตือนว่าเผื่อใครผ่านมาถนนสายนี้
จะได้ระวังหน่อยไม่รู้ว่าผู้ชายที่ยืนแก้ผ้า
เดินอยู่ริมถนนเนี่ยจะเป็นคนสติไม่สมประกอบหรือเปล่า

ไม่มีอาการเหนื่อยหรือว่านั่นแต่ผมสงสัยอีกอย่างเดียวก็คือว่าถ้าแกเป็นคนเร่ร่อนนะ เท้าเท้าเนื้อตัวแกต้อง ครับ
กว่านั้น อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนกับว่าแกเพิ่งเดิน อ่าก็คือเท้าแกยังถ้าคนเดินมันมานานๆเนี่ยมันต้องมันต้องสกปรกกว่านั้นถ้าถ้าดู อืม ครับ

นี่เอาจริงนะคุณมรดีคุณพงศ์เขาก็ช่างสังเกตนะ
สังเกตว่าเท้ามันไม่ได้มีรอยเปื้อน
ตอนที่เดินส้นเท้ามันก็จะยกใช่ไหมเวลาเดิน
เขาก็สังเกตได้เลยคงไม่ใช่คนเร่ร่อนที่ถอดรองเท้ามา

ตามเนื้อตามตัวสังเกตถึงรอยกางเกงอะ
ว่าน่าจะเพิ่งถอดเสื้อผ้าเพราะว่ามีตรงแบบ
รอยกางเกงขอบเอวกางเกงอยู่
อยู่ที่ตามเนื้อตัวที่ด้านหลังแบบนี้
เนี่ยนะคะแล้ว คุณพงศ์บอกด้วยว่าพอรู้ข่าวจากชาวบ้าน ค่ะ
ว่าผู้ชายคนนี้ตายแล้วคุณพงศ์ก็ลบโพสต์ออก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนเร่ร่อน
คุณพงศ์ก็กลัวไงว่ามันจะกระทบต่อความรู้สึกของครอบครัวผู้ตายหรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจลบโพสต์ออก
ทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิตในท่าทางที่แปลกด้วย
ตำรวจก็กำลังรอผลตรวจทางนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
จะยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
นี่ค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเรานะลองขับไปตามถนนนะนะ

แล้วก็ลองดูว่ามันจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า

ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือของใช้อะไรที่ตกอยู่
ทีนี้ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานไว้อีกประเด็นหนึ่ง
ว่า อาจจะเป็นคนหนีออกจากบ้าน
หรืออาจจะถูกลวงมาทำร้ายแล้วก็เอาศพมาทิ้งในจุดนี้
ทีนี้ค่ะหน้าที่ของตำรวจต่อไปต้องไปสืบหา

ต้องไปไล่ดูเลยตามทางว่าผู้ชายคนนี้เขาเดินมาจากตรงไหน
เอาจุดตรงไหนที่มาเริ่มถอดเสื้อผ้า
หรือว่าใครเป็นคนพาเข้ามานะคะรวมถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
ทีนี้ต้องดูค่ะว่าในพื้นที่มีการแจ้งบุคคลศูนย์หายหรือเปล่า

แต่ว่าก็ใช้ช่องทางของข่าวเที่ยงไทยรัฐประชาสัมพันธ์นะคะ
ถ้าเกิดดูภาพแล้วใครที่คิดว่าเป็นญาติของตัวเอง
ญาติศูนย์หายเนี่ยติดต่อได้ที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ